เรายังคงรายงานข่าวเกี่ยวกับการจักรไปของพ่อหลอด
สามีของแม่นกน้อยอุไรพรอย่างต่อเนื่องค่ะ

มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพพ่อหลอดนั่นเองค่ะ

ออกมานอกบ้านตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ
แล้วจะพาไปดูบรรยากาศ
รวมไปถึงสังเกตสีหน้าสีตาของแม่นกน้อยหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้ดูแม่จะสดชื่นขึ้นนิดหน่อยค่ะ
แล้วก็ฝากขอบคุณบันเทิงไทยรัฐมาด้วย
รวมไปถึงสื่อทุกสำนักที่ร่วมไว้อาลัยพ่อหลอด

ส่วนตัวเองนะคะแม่บอกว่ายังไม่มีความฝันเลย
ไม่ได้รู้สึกว่าพ่อหลอดมาหาเลย
แล้วก็ยังไม่อยากเชื่อว่าที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง

แม่บอกว่าไม่อยากให้เป็นความจริงเลย
ส่วนในเรื่องของการทำงานของคณะเสียงอีสานเมื่อคืนนี้ค่ะ

แต่ว่าแม่นกน้อยก็ไม่ได้ไปขึ้นแสดงด้วยนะคะ
ได้แต่ส่งกำลังใจกับพี่น้องชาวคณะ
แล้วก็บอกว่าทุกคนก็ต้องพยายามมีพลังบวกให้พ่อได้เห็น
พ่อจะได้ไปดีแล้วก็ไม่ต้องห่วงทุกคนค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงแม่นกน้อยกันหน่อยค่ะ

จากไปแล้วแต่ว่าหัวหน้าวงอย่างที่อยู่ก็คือแม่นกน้อย
ต้องเป็นเสาหลักแล้วก็กำลังสำคัญให้กับลูกในวงทุกคนนะฮะ
และแม่นกน้อยก็บอกว่าการแสดงรับงานของคณะเสียงอีสาน
แม้ว่าวันนี้จะไร้เสาหลักอย่างพ่อหลอดแล้วก็ตาม
เมื่อวานนี้คณะเสียงอีสานทำการแสดงที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ
แล้วก็มีการแสดงใหม่จากน้ำอ้อยน้ำอ้อยค่ะเสียงอีสานนะ
กับเพลงที่มีชื่อว่าผู้หนีช้ำค่ะ
เป็นการแสดงที่ได้โพสต์ผ่านยูทูปหลักของคณะ
ระบุรายละเอียดด้วยว่าเป็นการแสดงเพื่อส่งกำลังใจให้พ่อ
เหมือนเป็นพันธสัญญาจากชาวคณะว่าจะตั้งใจสืบสารวงหมอลำเสียงอีสาน

เพราะว่ารู้ดีว่าณตอนนี้คณะเสียงอีสานต้องการกำลังใจอย่างหนัก
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแม่นกน้อยด้วยค่ะ